วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญ
แต่บอกเลยว่าคุณทุกคนควรดูรายการของเราคืนนี้อย่างมากเลย

และก็ข่าวต่างที่เกิดขึ้น
พอปีใหม่มาปุ๊บนะยังไม่ถึงยังไม่ไปถึงไหนเลย

สองก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ
ที่เป็นเรื่องของน้ำท่วมฝนตกทางภาคใต้

บางคนก็ผู้เสียชีวิตอาจจะน้อยมาก
แต่ถ้าสมมุติเราไล่เลียงกันมาแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ย

บางจังหวัดไม่เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ขนาดนี้

ถือว่าท่วมหนักสุดในรอบห้าสิบปี
ท่วมไปตั้งแต่ประจวบคิริขัน
ไล่ไปจนสุดปลายด้ามขวานเลย
เหมือนภาพของน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้า
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือน้ำใจของคนไทยที่หลั่งไหลไปช่วยพี่น้องชาวภาคใต้มากมายเหลือเกิน

แม้แต่ในวงการบันเทิงเราเองเนี่ย
ก็มีอย่างพี่เจอย่างน้องปิน
อย่างใครต่อใครอีกตั้งหลายคนที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อ

ก็มีการช่วยเหลือไปค่อนข้างเยอะเลย
แต่สิ่งหนึ่งฮะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
พี่เราเอาในประเทศไทยก่อน
โอเคละยอดผู้เสียชีวิตปีนี้สูงถึง สูงมาก อืม อืม
สองถ้าสมมุติเราจะดูไล่เลียงเหตุการณ์จริง

ซึ่งหลายคนบอกเฮ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ใช่จนถึงขนาดคนเอาตัวเลขเลขทะเบียนรถไปตีกัน
จนมีการแชร์กันสนั่นว่าใครใช้เลขทะเบียนตรงกับรถตู้
อาจจะดวงซวยไปอีกสิบหกปี

อีกสิ่งหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ในทุกวันเด็กเราต้องยอมรับว่าจะมีการโชว์ให้เด็กดูเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
ต้องบอกว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เราเห็นทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ค่อนข้าง
ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลย
เพราะว่าอุตส่าห์มันการโชว์อาจจะต้องมีการเตรียมพร้อมค่อนข้างจะสูงมาก
ใช่ แต่ปรากฏ ตก
ท่านผู้ชมฮะบางคนบอกว่าปีนี้ถ้าหลายหมอดูเขาจะบอกว่าเป็นสุดยอดของการดวงดาว
จะมีดวงดาวเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมากมายจะมีทั้งผลลบแล้วก็ผลบวก
เขาบอกว่าทุกดวงชะตาจะมีโอกาสสัมผัสกับดวงดาวในปีนี้จริงหรือเปล่าฮะ

ปีนี้คือเขาบอกสุดยอดของดวงดาวคืออะไรฮะ
คือข้อที่หนึ่งดาวมริตยูโคจรทัพชะตาเมืองตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ครับ
ข้อที่สอง ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าถอยหลังยึกยักยึกยักในมุมเป็นอริและเล็งชะตาเมือง
ดีบ้างเสียบ้างสลับสับเปลี่ยน
สามดาวเสาที่โคจรอยู่ในมุมมรณะของดวงเมือง กำลังจะโคจรพ้นจากมรณะหลังจากวันที่หนึ่งธันวาคมปลายปี
ลาหูที่โคจรอยู่ในที่หนึ่งก็จะโคจรย้ายในวันที่สี่สิงหาคม

ดาวเสานี่มีความเกี่ยวข้องยังไงฮะ
เกี่ยวข้องกับชีวิตความมั่นคงการงานพื้นที่แผ่นดินเลยนะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสี่ดาวนี้มีการเปลี่ยนแปลงโคจรซึ่งถือว่าเป็นเยอะที่สุดไหมครับปีนี้

รอบหลายปีเพราะมีดาวที่โคจรยกย้ายหลายดวงบางปียกแค่ดวงหรือสองดวงเอง
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันจากเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์สำหรับดวงของผู้ที่รอด
เราขอดูดวงของผู้ที่รอดเราหยิบมาเป็นตัวอย่างให้ดูสองดวงด้วยกัน
ดวงหนึ่งจากอุบัติเหตุรถตู้ อีกดวงหนึ่งก็คือจากภาคใต้ที่โดนน้ำน้ำ

พัฒน์ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมี สอง ตัวอย่างรวมทั้งดวงของคุณผู้ชมด้วย
เราจะดูให้หมดเลยดวงเมืองดวงประเทศ และอีกอย่างหนึ่งอีกไม่กี่วันก็จะตรุษจีนด้วย
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ในเรื่องของดวงต่างๆ พลาดไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ ช่วงหน้ากับทอล์กทะลุดาวค่ะ
เรามีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่ากลัวในบันทึกเกิดโรคระบาดที่เป็นที่มาของคำว่า
แรงวัดสะเกตเปรตวัสุทัศน์มีซากศพตายเกลื่อนเมืองมากมาย คือมันเกิดโรคระบาดในบ้านเมือง
และดวงกรุงรัตนโกสินทร์ก็วางหลักเมืองวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาก็อยู่ราศีเมษจะเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปครั้งใหญ่
จากนี้เป็นต้นไประเบียบโลกจะถูกจัดใหม่สงครามจะเกิดขึ้น
จากนี้สิ่งที่น่ากลัวมันจะเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษาพฤษภาเสาพักร้ายไว้สี่ราศีว่าร้ายนักจะเกิด วายทีวี
ธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคนแผ่นดินแยกแผ่นดินไหวตึกถล่ม